ทั่วทงปลากระทิงจ้า

เดี๋ยวจะพาไปยั่วทงปลากระทิงกันนะจ๊ะ

ไปที่บ้านเขาน้อยตำบลบ้านนาอำเภอ
ศรีนครินจังหวัดพัทธลุง
ชาวบ้านเขาเตรียมอุปกรณ์กันไปครบมือเลย

ไปทำการยั่วทงปลากระทิงค่ะ

อันดับแรกต้องเตรียมเบ็ดตกปลาก่อนนะคะ

แล้วไม้คือเล็กมากเลยนะคะตกปลาได้ยังไงอะ
เออเขามีวิธีเสร็จแล้วยังไงต่อล่ะคะ
เอามาผูกด้วยเชือกเอ็นที่ตรงปลายเบ็ดแล้วก็เอาเหยื่อไปเกี่ยว
ก็คือทำเบ็ดตกปลานั่นแหละแต่เป็นขนาดเล็ก

เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วแบบนี้ก็มาเลยจ้ะ
กติกาการแข่งขันก็คือว่าจะให้เวลาในการตกปลา
ตกปลากระทิงนี่แหละให้เวลาสามชั่วโมง
ใครตกปลากระทิงหรือยั่วปลากระทิงได้มากที่สุด
เป็นผู้ชนะรับเงินรางวัลสองพันบาทไปเลย
ใครได้ที่สองรับไป หนึ่งพันห้า
และรับไป หนึ่งพัน บาทสำหรับคนได้ที่สามนะคะ
ค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าสำหรับคลองวงแห่งนี้นะ
เป็นคลองที่มีปลากระทิงอาศัยอยู่มาก
เมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะจะอาบน้ำในคลองกัน
อาบน้ำในคลองนี่แหละก็จะมายั่วปลากระทิงนี่นี่ได้มาแล้ว
นะคะ เป็นช่วงเวลาที่แบบเออว่างๆอะ โอ้โห
ช่วงอาศัยตอนพักอาบน้ำตอนเที่ยงหรือตอนเย็น
หลังจากทำไร่ทำสวนเสร็จแล้วก็ไปวางเบ็ดยั่วปลากระทิงกัน
ก็เลยทำแบบนี้สืบเนื่องต่อกันมา
พอได้ปลาทิงมาแล้วเอามาชั่งน้ำหนักดูเป็นไงตัวโตเหมือนกันนะ
แล้วก็เอามาแร่เอามาล้างทำความสะอาดเตรียมไปทำอาหารค่ะ
ต้องบอกว่าปลากระทิงเนี่ยมันมีเนื้อที่แน่นหวานสด
จริงจะเอามาย่างก็ได้เอาไปต้มโคล้งต้มกะทิก็ได้
หรือบางคนนะคุณดูสิจะเอาไปทำแบบนี้
ปลาเค็มแดดเดียวไว้ทานก็ไม่ว่ากัน
รสชาติดีมากเนื้อแน่นฟูโอ้โหกินแบบสไตล์ปักใต้นะ
ร่อยจ่องหู้จริงแต่ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
การยั่วปลากระทิงเนี่ยเขาจะทำในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูการวางไข่
เพราะฉะนั้นค่ะทำให้ที่แห่งนี้คลองวงแห่งนี้
มีปลากระทิงอยู่อุดมสมบูรณ์เป็นจำนวนมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ชาวบ้านเขาก็ยังบอกว่ากิจกรรมนี้นะเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริม
การหาปลาในลำน้ำตามวิถีชีวิตท้องถิ่นที่มีมานาน
เป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชุมชน
แล้วก็ยังถือว่าเป็นการอนุรักษ์ให้มีวิถีชีวิตในการหาปลาตามธรรมชาติแบบนี้ต่อไป
โดยที่ไม่ทำลายวงจรชีวิตของปลาด้วย
เป็นการเหมือนแบบว่าให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้เรียนรู้เรื่องของภูมิปัญญาของคนในสมัยโบราณด้วยนะ
คนสมัยก่อนเขาใช้วิถีชีวิตกันแบบนี้ค่ะ
ตกปลาเอาปลาไปปิ้งไปย่างแล้วทำกินกันในหมู่บ้าน